มาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้างนะคะช่วงนี้หลายหลายคนค่ะ
ศิลปินดาราตบเท้าเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกันหลายท่านเลยนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงนักแสดงหน้าใหม่อย่างน้องโฟนยานิกาด้วยค่ะ
คว้าปริญญาการสื่อสารการตลาดดิจิทัลวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
เรียนจบเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ก็อาจจะงานยุ่งไปบ้างแต่ก็แบ่งเวลาลงตัวได้อยู่เหมือนกันนะคะ
พอจบปุ๊บเราก็ถามเรื่องหัวใจด้วยละกันว่าแฟนหนุ่มนักฟุตบอลมงคลนามนวด
ที่ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีข่าวว่าเรียนจบเนี่ยนักฟุตบอลคนนี้จะมาขอแต่งงานนะฮะ
แต่น้องโฟนบอกว่าห่างกันมาได้๓๔เดือนแล้วค่ะพี่ขาเหตุด้วยว่าอยู่คนละที่
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยอาจจะมีคนอื่นคนใหม่คุยด้วยแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไปฟังน้องโฟนยานิกากันหน่อยเอาเป็นว่าสู้จ้า
ห่างสักพักนึงแล้ว

ยังไม่รู้เลยค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเหมือนกับเขาก็ไปอยู่ไกลด้วย
ไปเล่นต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เราก็อยู่นี่ด้วย
มันก็เลยแบบ ทุกอย่างมันก็เลยดูเป็นใจให้ห่างกันไปหมดเลย

จีบได้ไหมก็คุยคุยได้ เรียนจบแล้ว